วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัว
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ชนนักร้องหนุ่มคุณคิววงฟลัวได้แล้วนะคะ
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้คิดจะหลบหนีค่ะ
กรณีที่นายสุวีระบุญรอดหรือว่าคิววงฟลัว
และนายทานเทพขานทรงกิจอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกรถจักรยานยนต์ชนบริเวณหน้าร้านอาหารย่านทองหล่อ สิบสาม
ขณะที่กำลังเดินข้ามถนนช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุให้นักร้องชื่อดังได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดตำรวจนครบานทองหล่อได้ติดตามตัวนายชุมพลชูประดิษฐ์
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นพนักงานขับรถ
ให้กับผู้บริหารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคู่กรณีที่สามารถจับกลุ่มได้ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วก็จากการสอบถามเบื้องต้นนายชุมพลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ้างว่าในวันเกิดเหตุ
ขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไปทำงานตามปกติ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีคนข้ามถนนตัดหน้ากระชั้นชิด
ทำให้ตัวเองตกใจเหยียบเบรกประกอบกับถนนลื่นด้วย
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงแล้วก็ถลายไปชนกับผู้เสียหายทั้งสองคน
หลังเกิดเหตุตัวเองได้พยายามที่จะช่วยเหลือพูดคุยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะเดินทางมาทำงานปกติที่จังหวัดชนบุรี
เมืองต้นตำรวจเองก็แจ้งสองข้อกล่าวหา
ความผิดฐานขับขี่รถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และชนแล้วไม่อยู่รอรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีค่ะ